อีกหนึ่งอย่างที่ต้องพูดคุยกับคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกกันหน่อย
เพราะว่าเรื่องของพายงพายุเรื่องของฟ้าฝน
ช่วงนี้มันก็ยังมีฝนตกยังมีค่ะยังมี

คือที่นั่นเขาก็โดนผลกระทบกับพายุแล้วก็น้ำท่วมกันไป

มันท่วมมาหลายวันแล้วห้าถึงหกวัน
ทีนี้เนี่ยเครียดดิคนที่โดนน้ำท่วมเครียด
นะคุณบางทีน้ำมันมาไวเก็บข้าวของไม่ทัน
ใช่ก็น้ำมาก็ต้องเอาของขึ้น
น้ำขึ้นให้รีบ เอาของลง
น้ำขึ้นให้รีบเอาของขึ้นน้ำลงให้รีบเอาของลง
จะบ้าแล้วก็มีแต่น้ำมาปลากินมดน้ำมดมดกินปลา
แต่นี่จะพาไปดูคือพอน้ำท่วมน้ำมาแล้วมันเครียด
เครียดมากทำไงมาแข่งขันพายเรือคลายเครียดกันมา

ไม้พายไม่ต้องเอามือพายนี่แหละไว้ดี
เอามือพายไม่เท่าไหร่แต่อย่าเอาเท้า

จัดขึ้นบริเวณหน้าวัดกุฎอ้อบ้านกุฎอ้อตำบลหลุบจังหวัดกาลสิน
ที่นี่ชาวบ้านเขาได้รับผลกระทบจากพายุแล้วก็น้ำท่วม
โอ้ยหกวันเข้าไปแล้วน้องใบตอง

เครียดสิครับก็มาแข่งขันพายเรือคลายเครียดแบบนี้ไม่ต้องมีไม้พายมือขยาว

แต่ว่าพายกันไวเหมือนกันนะคุณดูสิ
ก็ไม่ธรรมดา เอาเอาออกมาแล้วออกมาแล้วพายเอาบึดบึดจับบึดบึดจับบึดเอาสองคนสองพายสองคนสองพายอีกคนนึงเอาเท้าราน้ำเข้าเส้นชัย คนหน้าส่วนไอ้ ข้างหลังจม เอาลองพากเหมือนเรือยาวด้วยไหม เรียบร้อย ใครเข้าเส้นชัย ที่ ที่ฉันเห็นบนเป็นวงกลมเลย อ๋อพายยากเนาะเอา จริง อ่าเขาก็เข้าเส้นชัยอยู่ คือ มันมีความสนุกมันมีความยากแต่มันคือความท้าทาย
ของชาวบ้าน อย่างที่บอกเครียดนะ เออทีเนี้ยก็ลอง ใช้สถานการณ์ที่มันแบบว่า เครียดจริง

เครียดแล้วก็ใช้ช่วงเวลาที่หลายคนทำอะไรไม่ได้จริง

แข่งขันกีฬามารวมตัวกันจัดกิจกรรมกันแบบนี้
เพื่อให้ชาวบ้านนั้นคลายเครียดนั่นเองนะครับ

แล้วทำให้คนเท่าคนแก่ชาวบ้านในพื้นที่เขามี

สิ่งที่เป็นกิจกรรมได้ทำร่วมกัน
ผมว่ามันเป็นการสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีในอีกหนึ่งรูปแบบนะ
เพราะว่าชาวบ้านเองเนี่ยช่วงนี้หลายพื้นที่เขาก็โอเคล่ะ
รอการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ทางฝั่งภาครัฐนะครับ
แต่ขณะเดียวกันในเมื่อชาวบ้านเขาอยู่กันเยอะก็ช่วยเหลือกันเอง
ในการให้กำลังใจกันสร้างกิจกรรมดีมาทำให้มีกำลังใจที่ดีในช่วงวิกฤตแบบนี้ครับ
จะได้มีรอยยิ้มด้วยเห็นไหมแต่ละคนที่ออกมาดูการแข่งขันนี่เขามีรอยยิ้มนะคุณนะ
คือแต่ละคนเขาแบบเครียดมากแล้วจากภาวะที่ปลูกข้าวจะเก็บเกี่ยว
แล้วมันไม่ได้ผลผลิตในช่วงนี้เพราะว่าน้ำมันมาน้ำมันท่วมทุ่งนาก็เสียหายกันไป
เพราะฉะนั้นแล้วเอาหากิจกรรมคลายเครียดกันดีกว่า
เครียดไปก็ทำอะไรให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ไม่ได้